คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ถูกฉลามกัดที่หัวหินประจวบคิริขันอีกแล้วนะครับ

โดยผู้ราชการจังหวัดประจวบคิริขันยืนยันว่า

เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มีบาดแผลนั้นเป็นบาดแผลเย็บเพียงแค่หนึ่งเข็ม
จากการลงเล่นน้ำทะเลเท่านั้น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเตรียมยกพื้นที่บริเวณวัดถ้ำเขาเต่า
ที่มีฉลามอยู่เยอะให้เป็นเขตห้ามล่าฉลาม
หลังจากมีชาวบ้านออกไปล่าปลาฉลามกันนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพฉลามตัวเขื่องยาวกว่า สอง เมตร บริเวณเขตอภัยทาน วัดถ้ำเขาเต่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กลายเป็นความกังวลสำหรับพระครูบุญญาภิราม หรือพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาเต่า หลังพระอาจารย์แดงพบเห็นบ่อย
เป็นฝูงร่วมสิบตัว โดยพระอาจารย์แดงยืนยันว่าพบเห็นแทบทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงพลบค่ำเป็นต้นไป
โดยเจ้าฉลามจะมาดำผุดดำไหว้ปรากฏตัวให้เห็น
เผยความรู้สึกอดเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยว

โดยเฉพาะบริเวณหาดเขาเต่า

บริเวณที่นักท่องเที่ยวถูกฉลามกัดประมาณ เจ็ดสิบ เมตร
ซึ่งบริเวณนั้นยังไม่มีการแจ้งเตือน
หรือการวางทุ่นกันฉลามแต่อย่างใด
พร้อมวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เนื่องจากอาจเกิดฉลามกัดนักท่องเที่ยวอีก

และยังเผยว่ามีชาวบ้านมาเล่าให้ฟัง
ว่ามีการตกเบ็ดฉลามได้หนึ่งตัว
น้ำหนักกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม
โดยซื้อขายกันในราคา สองพัน บาท

ไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
เนื่องจากไม่มีหลักฐานเป็นภาพประกอบ

ได้รับการยืนยันจากผู้อำนวยการ

ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่

ที่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเช่นกัน
โดยเผยผลสำรวจพบมีประมาณเจ็ดตัว

เมื่อฉลามหัวบาตรผสมพันธุ์กันแล้ว ก็จะมาออกลูกบริเวณชายฝั่ง ซึ่งบริเวณวัดถ้ำเขาเต่าจะมีปลาเล็กชุกชุม เหมาะกับเป็นแหล่งอนุบาลลูกฉลามเป็นอย่างดี

ไม่ควรลงเล่นน้ำในบริเวณดังกล่าว
เนื่องจากเป็นช่วงที่ฉลามผสมพันธุ์กัน

แต่ยืนยันฉลามไม่มีลักษณะดุร้าย
ที่จ้องจะกินคนเหมือนเช่นในหนัง

น้ำหนักกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม

และชายฝั่งที่สี่จังหวัดเพชรชบุรี

พร้อมยืนยันเป็นเพียงคำบอกเล่าจากชาวบ้าน

ทั้งนี้ยอมรับว่ากรณีล่าฉลาม

เนื่องจากฉลามยังไม่เป็นสัตว์สงวน

ยกพื้นที่บริเวณวัดถ้ำเขาเต่า

เพื่อการอนุรักษ์ต่อไป

กัดนักท่องเที่ยวเป็นรายที่สองนั้น

ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขัน

เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทันที
โดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
จริงก็ตรงที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเท่านั้น
โดยพบว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ หกสิบ ปี
ซึ่งแผลเป็นรอยบาดเย็บเพียงหนึ่งเข็ม
หลังลงไปเล่นน้ำที่ปรานบุรี

ตามที่มีกระแสข่าวแต่อย่างใด
ขณะที่รูปภาพฉลามกัดที่มีการแชร์กัน
เป็นเพียงภาพเก่าของนักท่องเที่ยวชาวนอเวย์
ที่ถูกฉลามกัดก่อนหน้านี้
กำชับมาตรการดูแลนักท่องเที่ยว

บริเวณสถานที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยแล้ว

เพราะจะสร้างความตื่นตระหนกกันไปใหญ่
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน